มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร

แต่คุณได้อยู่เลี้ยงลูกคุณมาหกเดือน

หมอบอกอีกเขากำลังจะตาย

คือตอนนั้นลูกเป็นโรคประจำตัวคือหอบหอบหืด

หมอใช้เหมือนกับเหมือนออกซิเจนครอบอะค่ะ
ไม่ใช่พ่นยาที่ปิดปิดหน้าแล้วไม่ใช่แล้ว

ถ้าผ่านคืนนี้ไม่ได้ก็คือให้ทำใจอะ

เสียเซลล์เลยแบบโอ้ตายแล้ว
เราก็เลยเดินไปที่ที่ระเบียงอะค่ะ

เรารักลูกอะแต่เราก็พอมันมีสกิดหนึ่งว่า
แล้วลูกคนโตล่ะตายไม่ได้ทำไง

วัดหลวงพ่อพระการวัดเอ่อวัดกลาง
ชาวบ้านนะคะที่เขานับถือกัน

หนูจะยกลูกชายคนนี้ให้เป็นลูกของหลวงพ่อ
แล้วก็ทุกวันเกิดจะพาเขาไปไหว้ เราก็

หมอบอกว่าคุณแม่น้องหายแล้ว
อาการที่ปากเขียวๆค้ำๆ

ไปวางที่เท้าแล้วก็ยกให้
เอาเขาไปไปที่ไปที่วัดอะค่ะ

แล้วตัวเด็กเองเขาเชื่อไหมว่าเขาเป็นลูกพระ

นี่ไง แต่ว่า ยังไงเนี่ยเวลาผ่านไปคุณมดดำอาการเห็นผีของคุณเองก็ยังอยู่เรื่อยๆ จนตอนอายุสามสิบสามปีก็ยังเจออีก อืม
สามสิบสามนี่พีคสุดเพราะว่าเห็นเป็นตัวเป็นตนหนักเลยเป็นครั้งแรกที่แบบ เห็นแบบ เชื่อแล้ว ไม่เชื่อที่เชื่อว่ามีผีจริง จากที่ผ่านมาไม่เชื่อเลย
คือตอนนี้ เชื่อก็คืออันนี้ก็ลงมาอาบน้ำข้างล่างบ้านมีห้องน้ำอยู่ข้างล่างเป็น ใต้ถุนสูง ก็อาบน้ำเสร็จแต่เราได้ยินเสียงหมาหมามันเห่าข้างนอกเราก็คิดว่าโจร ก็รีบรีบรีบอาบน้ำเพราะกลัว แต่ก็เปิดประตูออกไปดู ก็หมาก็ยังเห่าอยู่ก็มีเห็นผู้ชายคนหนึ่งอะค่ะยืนมองไปที่บ้านงานบ้านงานที่เขาทำขึ้นบ้านใหม่ เยังไง อืม ฮะ อืม เออเออ ขาก็ยืนแล้วก็บอกใครอะ เออทำไมถึงไม่เดินเข้าไปในบ้านเขานะเขามีงานอยู่ ก็คืออันนี้บ้าน
นี่บ้านงานก็คือมันเดินผ่านไปไม่ได้มันต้องเดินอ้อมแต่ว่าเขายืนเฉยยืนนิ่งแล้วเราก็ถามว่าใครใครเขาก็ไม่หันนะเราก็ถามใครอ่ะจนเสียงดังเขาค่อยค่อยหันมาช้าแล้วเขาก็นิ่งอยู่แล้วบอกว่าใครอ่ะเขาก็สะดุ้งเหมือนตกใจอ่ะว่าเราเห็นอ่ะแล้วเขาก็หายแซ่บเข้าไปในเหมือนทางตันในป่าลกอะค่ะซึ่งไม่มีทางที่คนจะไปได้เราก็รีบวิ่งขึ้นมาบนบ้านมาดูตรงระเบียงว่า
ทำไมไม่เข้าห้องไปคุยกับลุงข้างบ้านก็คือตอนเช้าเจอกันพอดีบอกลุงเมื่อคืนนี้ลุงเหมือนเจอผีเลยอ่ะมันไม่ใช่คนแน่เลยเขาก็บอกว่ารักษณะยังไงเราบอกอ๋อใส่เหมือนสแลกพับขาครึ่งนึงไม่พับขาครึ่งนึงสูงคือเห็นรูปร่างลักษณะหมดอ่ะค่ะเขาบอกอ้าวนั่นมันพ่อตาเขาที่เพิ่งเสียไปเมื่อเดือนที่แล

น้องวาลุงแต๋วแกตายหรือยังอะ
คือเบอร์เบอร์มึนๆจำไม่ได้
แม่เมื่อสามเดือนที่แล้วแม่ก็ไปงานศพเขา

หันไปมองไม่เห็นใครเห็นแก้วเหล้าวางอยู่

เพื่อนก็บอกอ๋อของลุงแต๋วไงพี่

ทูบบอกเอ้ยลุงกิน

เคยหาคำตอบไหมว่า ทำไมคุณถึงเห็นผี

ถามแม่ว่าเออแม่ตอนหนูเกิดมันมีอะไรพิเศษป่ะ

แม่ก็บอกว่าตอนเกิดน่ะ แม่ได้ยิน

แต่ว่าตอนฝันเนี่ยฝันว่าแม่ชีจะมาขออยู่ด้วย
แม่บอกว่าถ้าไม่ถ้าไม่ให้เกิด จะแบบจะเอาแม่ให้ตายเลย
นี่คือที่แม่เขาฝันแล้วพอเกิดมาก็เขาก็ได้ยินเหมือนกับเสียงเปรตมาขอส่วนบุญ
แม่พูดอย่างนี้นะคะ เราก็เลยเอ๊ะ
ก็เลยลงไปถามคนเขาบอกอาจจะเป็นเหมือนกับของเก่าหรือเปล่า
เคยนั่งสมาธิมาก่อนหรือเปล่าเมื่อชาติที่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
แต่ชาตินี้ไม่ไม่ได้เชื่ออะไรแบบนี้

วิญญาณเล่ร่อนเนี่ยจะว่าเล่ร่อนก็ไม่ผิดส่วนใหญ่เขาไม่รู้ตัวมากกว่า

ใช่ค่ะอย่าง อย่างเคสเคสที่เห็นคือ ตอนนั้นขับรถ
ขับรถไปกำลังจะกลับบ้านสะพานแถวบ้าน
ขับรถไปเรื่อยฝนตกด้วยค่ะตอนนั้น
ก็เห็นผู้ชายคนหนึ่งแต่รถติดนะคะ

คือเราเรารู้แล้วผีชอบยืนเฉยแล้ว
ผีป่ะเราก็เลยบอกลูกชายว่า
น้องจ๊อปน้องจ๊อปดูซิถ้ามีอุบัติเหตุข้างหน้า
ดูสิว่าคนตายใส่เสื้อสีเทากับใส่หมวกสีดำหรือเปล่า

เดี๋ยวลงสะพานก่อนแล้วค่อยแล้วค่อยบอกเพราะห้ามทัก

ก็ขับ แต่คุณคุณบอกให้ลูกคุณมองแต่ตัวคุณไม่มองเนี่ยนะ

แล้วกลัวแบบมันต้องเบี่ยงหรือเลนเดียว
ก็ดูสิดูกระดูกแล้วเขาก็นิ่ง
เราก็ขับรถลงมาบอกอะไหนบอกมาดิ

ใช่แม่ใส่เสื้อเป็นมอเตอร์ไซค์อัดกับรถเมย์

คุณบอกว่าถ้าเป็นวิญญาณส่วนใหญ่เขาจะนิ่ง

ขออนุญาตคุยกับลูกชายคุณนิดได้ไหมฮะ ได้ค่ะ

แม่บอกว่าให้จ๊อบดูอุบัติเหตุข้างหน้า
แล้วค่อยไปบอกแม่ทางเข้าบ้านนะครับ
จ๊อบเห็นคนนอนครับ

บอกเจอเจอผีตรงนู้นมั่ง
เจอแบบ บรรพบุรุษมามั่งครับ เหรอ

ทำไมถึงเชื่อแม่

เพราะแม่ เขาไม่ โกหกลูกเขาอยู่แล้วแม่ ไม่เคย โกหก
รู้ไหมว่าตัวเองเนี่ยแม่พาไปฝากเป็นลูกของพระการ

ก็ บอกว่าขอให้ดูแลจ็อบไปเรื่อย
อย่าให้จ๊อบมีเหตุอะไรไม่ดีเลย
ถ้าสมมุติเขาบอกว่าคนเห็นผีเนี่ย
จุดที่เจอบ่อยที่สุดคือตามโรงแรม

พอมีเหตุการณ์ไหนที่คุณจำได้แม่นบ้างไหมว่า

หนักที่สุดก็คือพิศนุโลก

ทำไมผมก็ไปเจอกันที่พิศนุโลกเนี่ย โรงแรมใหญ่

ตอนนี้พอเรารู้แล้วล่ะว่า

ก็เลยเอาพระพุทธชินราชที่ไปเช่ามาค่ะ

แล้วก็สวดมนต์เพราะว่าน้องกลัวน้องคนที่
นอนด้วยกลัว เราบอกไม่มีอะไรหรอกสวดมนต์ให้แล้ว
แล้วพอนี้พอเราจะนอนเสร็จ เห็นเห็นเหมือนมีผู้ชายยืน
รู้สึกแล้วมีผู้ชายคนนี้ยืนก็นอนบอกว่า
ไม่ต้องมายุ่งนะจะนอนไม่ทำบุญให้หรอกเพราะว่าไม่ว่างก็นอน
แล้วก็ถามแล้วน้องถามพี่พูดกับใครบอกเออน่ะนอน
แล้วเราก็นอนเสร็จ รู้สึกเหมือนมีคนมามองอะค่ะ
เขาก็หยุดเราเรานอนเรานอนเตียงก็นอนอย่างนี้
หลีตามองเพราะมีคนมามองนั่งอยู่อย่างเงี้ย
นั่งมองหน้าเราเป็นผู้ชายผู้ชายเหมือนเป็นชาวนาใส่ชุด
ห้อมสีน้ำเงินนะคะ อ่าแต่ในความรู้สึกเราคือ อืม
เรารู้ว่าเขาเป็นเหมือนเจ้าที่มากกว่าเราก็หันหลังหันหลังไปหาน้อง
หันหลังไปหาน้องน้องคนนี้เป็นคนชอบนอนกลแต่คราวนี้ไม่กล
ซึ่งเรารู้ว่าเขาว่าไม่หลับเราก็บอกทำไมไม่หลับอะแต่เขาไม่ตอบ
เราก็ไม่เป็นไรเราก็นอนไปตอนนี้เราเราก็หลับ
แต่เรารู้สึกว่าผู้ชายอยู่ข้างหลังเราอยู่ตลอดเวลานะคะ
พอตอนเช้า เราหลับสบายแล้ว เราบอกว่าเป็นอะไรอะ
เมื่อคืนเนี่ยไม่นอนใช่ไหมบอก พี่เมื่อคืนหนูเจอ
เราถามเจออะไรบอกว่าเดี๋ยวก่อน ผู้ชายป่ะก็ถามเขา
เขาบอกใช่ใส่เสื้อหม้อหุ้มใช่ไหมเราก็บอกเขาสีน้ำเงิน
บอกใช่พี่ใช่ยืนอยู่ตรงนี้ใช่ไหมบอกใช่
คือเห็นเหมือนกันแล้วบอกหนูว่าจะวิ่งไปหาพี่อีกคนนึงแล้วที่ห้อง
แต่เจอหนักกว่าหนูเพราะอันนี้หนูไม่เจอเจอผู้หญิงลำอะค่ะ
ลำแบบลำอ่อนๆช้อยๆอะลำจากประตูที่มันจะวิ่งหนีอะ
ตรงห้องน้ำอะ มันก็ต้องกลับมานอน

บอกเลยว่าล้านเปอร์เซ็นต์ฉันไปกันเช็คอินแต่เช้าไงคนวิ่งกันมา

นอนไปสิคะยังไงออกกันทั้งโรงแรมแล้วค่ะว่ะ
ผีอารวาสทั้งคืนเขาพูดอย่างนี้จริง

แต่ผีตัวนั้นขวางทางไงคะ

น้องก็เลยวิ่งไม่ได้ไม่กล้าไม่กล้าผ่านไป
คือจริงคุณเองเนี่ยก็ชอบลองของนะครับ

ตอนนั้นดังมากคุณผู้ชมน่าจะจำได้นะฮะ
เป็นคดีของทางผออ้อย
หายตัวไปหายไปนานมากเลย

มีหมอดูไปบอกว่ามีเนี่ยร่างทรงบอกว่า

ถูกไหมฮะตอนนั้นคุณทำยังไง
คือหนูสงสารพ่อแม่เขาอะ

ก็หยิบรูปพี่คนนี้มาดู
เราก็บอกว่าพี่หนูสงสารพ่อแม่พี่จังเลย
เพราะว่าเราได้ยินข่าวว่าอยู่ในน้ำมั่ง
อยู่ตรงนู้นอยู่ตรงนี้แล้วเขาเสียเงินค่าค้นหาเยอะ

หนูจะได้ให้พ่อแม่พี่ไปหนูไม่เอาเงินสักบาทเลย

เป็นเหมือนกับโครงกระดูกอะค่ะ

เห็นแว๊บชอบเห็นแว๊บเห็นเป็นโครงกระดูก
อยู่ในป่าลึกป่ารกอะค่ะ

แล้วพยายามจะพูดอะไรก็ไม่เห็นเห็นแค่นั้นจริง

ปิดเป็นเฉพาะตัวเองอะค่ะ แล้วก็บอก
ว่าเนี่ยเจอศพเขาอย่างนี้เราก็โพสต์เอาไว้

คุณพิมพ์เอาไว้วันที่สามเดือนเก้าปีหกศูนย์นะครับ

ปรากฏว่าผลข่าวออกมาเป็นยังไงฮะคุณหนุ่มฮะ

มั่นใจเลยว่านั่นเป็นของผออ้อย
ครับอันนี้ตามภาพข่าวนะครับ
ที่โพสต์เนี่ยคือจะต้องการลองของกับตัวเอง

เป็นภาพค่ะแต่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยอยากยุ่ง

เราไม่ได้อยากสร้างกระแสหรือไม่ได้อยากอะไร

เขาป่วยป่วยโดยหาเหมือนกับหาสาเหตุไม่ได้

วันนั้นเหมือนกับเขาจะนอนโรงพยาบาลหรือไม่แน่ใจ

บางทีที่เขาพูดว่าคนเราป่วยอะ มันก็มีทั้งเจ้ากรรมนายเวรกดอยู่จริงใช่ไหม
ใช่ค่ะเพราะว่าอย่าง เจ้ากรรมนายเวรเนี่ยเรา สำหรับความรู้สึกหนูคนอย่างเคส
เห็นผีสักสิบเคสเนี่ย เอาก็จริงสักสองเคสจริงๆที่เป็นที่เป็นผีจริงๆผีเล่ร่อน
นอกนั้นก็ส่วนใหญ่เป็นเจ้ากรรมนายเวรของตัวเองหมด เขาก็จะตามเราได้ทุกที่ อืม
เวลาเจ้ากรรมนายเวรนะคะเขาจะไม่เขาเรียกว่าอะไรอะถ้าเราเรา
อยากจะเราอยากจะไปขอเข้ามาเขาอะไม่ต้องคือทำบุญยังไงเขาก็ไม่เอา
เวลาคุณหนุ่มมีคุณหนุ่มมีคนทำคุณหนุ่มมากเขาจะไม่ให้อภัยเราง่าย
นอกจากเราเขาเลือกทำดีให้ผีมันดูอะค่ะ อันนั้นคือเป็นคติในการปราบผีแล้วก็ปราบเจ้ากรรมนายเวรของคุณเหรอฮะ
คือเหมือนประสบการณ์เราไงคะเรารู้สึกว่าถ้าเราเห็นว่าคนคนนี้เราเกลียดใครมาก
แต่ตอนนี้เขาเป็นคนดีแล้วอะเขาทำดีจริงอะเออยอมพร้อมที่จะให้อภัยเขา
ทำดีให้ผีมันดู ใช่อย่างคุณหนุ่มสมมติคุณหนุ่มเกลียดเกลียดหนูแล้วหนูเอาตะข้าวคุณหนุ่มกินคุณหนุ่มก็ไม่กินหรอก
ทำบุญเป็นร้อยครั้งก็ไม่กิน ใคร จะกินน่ะ ใคร จะกินน่ะสมมติ เคย เคยไปปล้นบ้านเขาเออถ้าไม่ ชอบไงเออ ไม่ชอบแล้วต้องทำไง
ก็ทำดีอะค่ะก็ก็สวดมนต์ทำดีคือทำดีอะ ให้ให้มันว่าอ๋อคนนี้มันเปลี่ยนไปแล้วจริงๆ ให้มันเห็น
คนนี้มันไม่ใช่คนเดิมของชาติที่แล้ว มันจำไม่ได้แล้วว่าชาติที่แล้วมันทำอะไรบ้าง
คนเราอะผีมันก็ไม่ได้โง่ทุกคนอะไม่ได้โง่ตลอดมันก็เห็นเอ้ยนี่มันดีจริงๆแล้วมันก็ไปแต่อาจจะนานหน่อย
ทำดีให้ผีมันดู
วันนี้ขอขอบคุณคุณแก้วมากที่มาร่วมแชร์ประสบการณ์กับเรา
อยู่กับโลกออนไลน์อยู่กับไอทีแต่ตัวเองต้องมาเจอ คำถามที่ไม่มีคำตอบ

เรื่องราวความหลอนในค่ำคืนนี้ของเรายังไม่จบนะครับ
ช่วงหน้ามามูกันให้จุใจกับคนรุ่นใหม่ในยุคโซเชียล
เพราะแม้แต่โปรแกรมเมอร์ก็เห็นผี